มาดูความคืบหน้ากรณีที่กลุ่มคนร้ายสี่คนค่ะ
บุกเข้าไปทำร้ายร่างกายกลุ่มผู้ชายสามคน
ที่ตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่ที่บริเวณหน้าร้านขายของชำ
อยู่ที่มหาชัยจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
หลังจากที่เกาะเหตุเสร็จแล้วเขาก็หนีไปทั้งสี่คน

เพราะว่าหมายสารออกมาแล้วหมายจับออกมาแล้ว
ตอนนี้พยายามหาตัวอยู่นะคะแต่ว่ากล้องวงจรปิดมันชัดมาก
ชัดเจนเลยค่ะมากันสองคันนะคะสองคันเนี่ยซ้อนท้ายมามาทั้งหมดสี่คนร้านขายของชำ อ่า
เข้ามาถามก่อนถามหานุ่มเสื้อแดงเห็นหนุ่มเสื้อแดงไหม

พอถามเสร็จปุ๊บสามคนก็บอกเขาไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าคนที่เขามาตามหาตัวไม่อยู่แล้ว
แต่ว่า สุดท้ายแล้วสามคนที่นั่งอยู่ขออนุญาตใช้คำว่า ค่ะ
ซวยไม่รู้เรื่องด้วยแต่ก็ถูกทำร้ายร่างกายนะคะ
ความคืบหน้าทางคดีค่ะพันตำรวจเอกจิระวุฒิตันทศรี
ผู้กำกับการสพเมืองสมุทรสาครนะคะ
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุตำรวจก็เรียกผู้เสียหายสามคนมาให้ปากคำ
นอกจากการสอบปากคำบุคคลใกล้ชิดกับผู้ต้องหาด้วยนะคะ
นอกจากนี้ตำรวจลงพื้นที่ไปกดดันตัวผู้ต้องหา
ตามหมายจับศาลจังหวัดสมุทรสาคร ลงวันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
คนประกอบไปด้วยนายภูศิษฐเมฆสวัสดิ์อายุ สี่สิบเอ็ด ปี
นายเจดเมฆสวัสดิ์อายุสามสิบหกปี
นายบัญชาไข่เพชรอายุสามสิบหกปี
และนายนัทพงศ์กะปินชรานนท์อายุ ยี่สิบแปด ปี
ในข้อหากระทำความผิดฐานร่วมกันบุกรุกในเวลากลางคืน
ใช้อาวุธกำลังประทุษร้ายร่วมกันกระทำความผิด
ตั้งแต่สองคนขึ้นไปจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
ทำให้เสียทรัพย์ร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยนะคะ
ส่วนสาเหตุจากการสอบปากคำฝ่ายของผู้เสียหาย
ก็คือสามคนที่ตั้งวงดื่มเหล้ากันและบุคคลใกล้ชิดกับผู้ต้องหา
เชื่อว่ามาจากการที่กลุ่มผู้เสียหายนั่งดื่มสุรา
แล้วส่งเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ติดกัน
เนื่องจากบ้านหลังดังกล่าวในบ้านมีเด็กอ่อน
พอเวลามีคนส่งเสียงดังเนี่ยทำให้เด็กตื่นนอนในช่วงเวลากลางคืน
เขาบอกว่าที่คาดว่าน่าจะเป็นแบบนี้เพราะว่าทั้งสองฝ่าย
เคยมีการพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้แต่ว่าก็ยังเกิดขึ้นซ้ำอีก
ก็คือมีการตั้งวงดื่มสุรากันแล้วก็เสียงดัง
ทำให้เด็กซึ่งอยู่บ้านใกล้เคียงเนี่ยมาตื่นตื่นขึ้นหลายวัน

ตำรวจคาดว่าผู้ต้องหาทั้งสี่คนตอนนี้น่าจะยังหลบหนี
อยู่ในพื้นที่สมุทรสาครมีหนึ่งในคนร้ายติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้ว
แต่ก็ยังไร้วี่แววจะเดินทางมาตามนัดหมายนะคะ
ทั้งนี้ตำรวจได้ทำการกดดันทุกวิถีทางค่ะ
โดยคาดว่าจะได้ตัวผู้กระทำความผิดทั้งหมดอีกประมาณ สองถึงสาม วันนี้ค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อนะคะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น
ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเรารายงานเพิ่มเติมนะคะ